ไปดูคนดวงดีหรือที่เรียกว่าเป็นผู้รอดชีวิตทุกราย

ไปดูคนที่เขารอดแล้วเขาก็ดวงเห็งรับรางวัลที่หนึ่งกันปันหน่อ

พี่ดูสิตแก่นทองอายุ สี่สิบเก้า ปีพี่เขาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะหนึ่งใบรับไปเลยหกล้าน

เอามาจากพระอาจารย์จอมที่วัดที่เป็นเจ้าอาวาสวัดคำเม็กค่ะ

ปกติพี่ก็บอกเขาจะซื้อ ศูนย์เก้าหก เพราะมันตรงกับทะเบียนรถ
แต่แม้วันนั้นแผงลอตเตอรี่ด้านมีแต่หนึ่งเก้าหกก็หยิบมา
ลุ้นเอาแค่สามตัวท้ายก็พอปรากฏรางวัลที่หนึ่งซะอย่างนั้นครับ
ตอนนี้บอกเดี๋ยวได้ตังค์มาจะมาเปิดฟาร์มเลี้ยงวัวตามที่ใฝ่ฝันล่ะค่ะ อ่า
ไปดูแวดวงคนดังกันบ้างนะคะ
แหม่เริ่มที่พี่ฮายอภพรกันหน่อย
แต่บอกเลยว่างวดนี้ไม่โบ๋นะจ๊ะได้กำไร
เพราะถูกเลขท้ายห้าแปดทั้งหมดสี่สิบห้าใบ
เลขหน้าเลขท้ายอีกสามตัวอีกสิบห้าใบ

ทุกคนคะ ทุกคนคะ
นี่จ้ะนี่จ้ะดูกันให้ตาแตก

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าได้เก้าหมื่นอันนี้
หกหมื่น อันนี้หก หมื่นหกหมื่นได้สองแสนกว่าบาท โอเค ซื้อไปแสนหนึ่งค่ะงวดนี้ซื้อไปหนึ่งแสนคูณไม่ถูกเลยนะ
โอ้โห พี่ครับ โอ้โห

ถือลอตเตอรี่เลขท้ายห้าแปดชุดห้าใบในมือ
บอกเป็นของขวัญปีใหม่โอ้โหมูลค่าประมาณสักหมื่นแหละ

ส่วนพี่สุนารีราชศรีมาบอกงวดนี้โอ้โหพี่ขาดทุน
ซื้อเยอะจะถูกเลขท้ายห้าแปดนะคะกับสี่สองห้าอย่างละสอง

เอง เออก็เลยได้มาหมื่นสองแต่ลงทุนไปเยอะไง สองใบ
โชว์ลอตเตอรี่เขาบอกว่ามีใบหนึ่งอะมันเฉียดรางวัลที่หนึ่ง
โถเลขผิดเป็นหลักเดียวคุณ
นิด เดียว นี่นี่หนึ่ง ห้าห้าหนึ่งเก้าหก ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง ห้า เป็นหก ไง เออนี่ไงเออนี่ไง นี่ไงเออ

ใช่ก็เลยเสียดายนะคะ

เลขหน้าห้าสองสองอีกเจ็ดไปรับไปหน่อหกหมื่นบาทค่ะ
ไลฟ์แจ้งข่าวที่หน้าองค์หลวงพ่อทันใจเลยนะคะ

โอ้โหเขาบอกว่าถูกจำนวนมากเลยค่ะ
เนี่ยงวดนี้เขาบอกว่าเลขท้ายสี่สองห้าห้าใบ
ได้เงินสองหมื่นแต่ที่เห็นเรียงรายจำนวนมากเนี่ยก็

เดี๋ยวจะนำมาถวายหลวงพ่อทันใจค่ะ
ปิดท้ายที่ความปังของไอดอลด้านตัวเลข
งวดส่งท้ายปีเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ
ให้แนวทางไทยแบบเต็ม
เลขแปดตัวใหญ่ๆจับคู่ให้แปดห้าแฟนคลับ

ก็เลยร้องกรี๊ดไปตามๆกันค่ะ
โอ้โห นี่ ดีใจกับทุกท่าน

เลยเสียดายถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเช้านี้เนี่ยผมไม่ได้มาอ่าน
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าดวงคนทำงานล้วน